ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำเนี่ยที่ลำปลายมาตร
มีผู้หญิงหลายคนที่ท่านเป็นสวนะฮะก็คือสูงวัยหน่อย
ตอนนี้กำลังหวาดกลัวขวัญภาวะ
เพราะมีผู้ชายคนนึงเนี่ยลักษณะเป็นผู้ชายคงจะโรคจิตแน่
บุกเข้าไปถึงตัวโชว์อวัยวะเพศ
บางคนเนี่ยถูกฉุดถูกลากเหมือนกับจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย

แล้วเป็นเฉพาะคนสูงอายุเท่านั้น
นี่ฮะเนี่ยจับกลุ่มนั่งกันอยู่นะขณะนี้เนี่ย
ไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว ไม่กล้าอยู่บ้านเพียงลำพัง
จะไปหาเห็ดเก็บของป่าเข้าทุ่งเข้านาเข้าไร่เข้าสวน
ก็ไม่กล้าไปเพราะยังจับไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้

ที่กลางหมู่บ้านบ้านหินโคนหมู่เจ็ดตะบนหินโคนอำเภอลำปลายมาตร
นะครับ นี่ฮะคุณป้าเหล่านี้นะครับ
บอกว่าโอ้โหเจอผู้ชายคนหนึ่งสวมหมวกไอ้โม่งนะเลยไม่รู้เป็นใคร
ออกอลวาดเอาวัยวเพศมาโชว์ไล่ปล้ำคนเท่าคนแก่
ที่ไปหาของป่านะไปทุ่งนาเลี้ยงวัวหาเห็ดเนี่ยโดนหมดนะครับ
อย่างคุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบห้าบอกเมื่อวันอาทิตย์นี้เองนะเมื่อวานนี้แปดโมงเช้าไปหาเห็ดในป่าข้างบ้าน
นะครับเป็นหนองน้ำ เจอผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะสักสามสิบผิวดำแดงสูงสักร้อยหกสิบเซนติเมตร
ขี่จักรยานยนต์สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่สวมหมวกไอ้โม่งคือขี่วนไปวนมา
แล้วเหมือนกับว่าทำเป็นมาถามทางนะฮะจังหวะนั้นเนี่ยคือคุณป้าท่านนี้จะไปหาเห็ดอยู่นะครับ
อยู่ดีเนี่ยควักอวัยวะเพศออกมาดูนะแล้ววิ่งกระโจนเข้าใส่เลยแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
ล้มลงถูกกอดรัดฟัดเหวี่ยงก็สู้สุดชีวิตตะโกนร้องให้คนมาช่วย
จนมีคนเนี่ยมาช่วยและไอ้คนนี้ก็ขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
มันก็สู้สู้กันมานึงมันซื้อทั้งสู้ทั้งร้องจนพี่เขาเห็นพี่เขาได้ยิน
นะคะ วิธีมันเขามาทำอะไรเราบ้าง ไม่
ไม่ไม่ทำอะไรค่ะตีกันอยู่นั่นน่ะตีตีเต็บตั้งคนตั้งสู่กันนะคะที่ตั้งบ่ยอมกันนะคะ
พ่อเองก็วิ่งขึ้นมาได้ยินเสียงแกร้องกำลังโดนปั้มสู้กันอะ จ้ะ

คือแล้วคนคนร้ายเนี่ยเป็นคนลักษณะแบบไหนครับ?
ก็ไม่ใหญ่เท่าไร ท่วมท่วมอ้นท่วมจ้ะ
แต่พอเขานั่นมาปุ๊บเขาก็ขึ้นรถพอเองเรียกถามปุ๊บเขาก็ขึ้นรถหนีเลยนะ
น้อยขาเดียวขาเดียวว่าโดนดอกนั่น

นี่ฮะกลัวกันหมดเลยนะครับ
แต่มีชาวบ้านอีกสองคน

อายุหกสิบห้ากับหกสิบแปดนะ
นี่ฮะมาเล่าให้ฟังบอกเจอเหมือนกันเลยสงสัยจะคนเดียวกันนะครับ
เพราะผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานยนต์มาทำทีเหมือนกับถามทาง

ตอนจะถามทางเนี่ยควักอวัยวเพศออกมาโชว์
นี่คุณป้าท่านนี้บอกโดนดึงมือเข้าไปเลยนะฮะ
โดนดึงมือเข้าไปเลยบอกไอ้คนนั้นบอกขอครั้งเดียว
เนี่ยประมาณอย่างนี้ฮะต้องเรียกสามีให้มาช่วยนะครับ
ก่อนที่มันจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ไปถามฉันฉันหาป่าฉันก็จิช็อกอีกเลยนั่นก็ได้มันซ้ำกันนะโอ้ยก็อยากให้จับมันเหลียวเนาะมันเป็นเป็นไปทางใดก็บ่สบายใจมื้อนั้นฉันฉันสิช็อกเนาะถ้ามันเป็นโรคจิตก็ต้องเอาไปรักษาแล้วเนาะ จะไม่เฮ็ดอีหยังยายยายเฒ่าแล้วระวังสิคอเนาะเดี๋ยวคอยายก็ห้องเนาะห้องบักแง่บักน้อยห้องพอดี มีบ้านที่หลังนึงอยู่น่ะข้างบ้าน
หลายคนนะฮะตอนนี้แจ้งตำรวจแล้วนะครับ
ตำรวจกำลังไล่ติดตามตัวอยู่

ตามสายให้ระมัดระวังตัวกันนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องไปอยู่รวมตัวกัน
เพราะกลัวไม่กล้าอยู่กันคนเดียวนะคะ คุณผู้ชม ใช่ครับ